วันสุดท้ายของปีแบบนี้นะคะวันนี้เรามีข่าวมาฝากกัน
เป็นปรากฏการณ์คลั่งรักของพระเอกหนุ่มคนนึงจะเป็นใครเดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังนะจ๊ะ
วันนี้บอกเลยว่ามีแต่เรื่องราวดีนะคะต้องติดตามกันตลอดทั้งรายการเลยค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงสิ้นปีโพลเอยผลสำรวจเอยต่างนานาเนี่ยออกมามากมายเลย เพียบเลย
แต่ว่าโพลที่โดนใจเราสุดนะคะก็คือโพลนี้เลยคุณผู้ชม
โพลที่บอกว่าให้เบลล่ารานีกับณเดชน์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งขวัญใจไปเลยอีสานโพล ที่สุดแห่งปี
อันนี้ที่เรามาพูดเนี่ยคืออีสานโพลนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละนะปังจริงเบลล่ารานีเนี่ยเขายืนหนึ่งความเป็นนิยมทุกโพลเลย
ปีนี้ยังคว้าดารานำหญิงที่สุดแห่งปีด้วยนะคะก็คู่กับณเดชน์ไปเลยค่ะ
ก็เป็นตัวแทนฝ่ายชายจากอีสานโพค่ะ
ขณะที่ไทยรัฐของเราครองเทรนด์อันดับหนึ่งนะจ๊ะหนังสือพิมพ์แล้วก็เว็บไซต์ข่าวแห่งปีปรบมือ
เย้ แน่นอนนะคะ ทุกบ้านต้องอ่านไทยรัฐค่ะ
อ่านมาแล้วเกือบเจ็ดสิบกว่าปีพี่แจ๊ค เออนะคะ อีสานโพลค่ะจัดอันดับนะคะรางวัลแห่งปีของคนอีสานปี สองพันห้า โอ้โหอยู่ยาวนานมาก
จากกลุ่มตัวอย่างอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ค่ะ
ไม่ได้นะต้อง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ในเขตพื้นที่ภาคอีสานรวมกันเนี่ยยี่สิบ จังหวัดเลยค่ะ มันเลขสวย
ปรากฏว่าไทยรัฐของเราคว้าอันดับหนึ่งหนังสือพิมพ์แล้วก็เว็บไซต์ข่าวแห่งปี
ด้วยผลคะแนนนะคะร้อยละ ยี่สิบสองจุดสาม ครองแชมป์มาอย่างต่อเนื่องเลย ห้า ปีซ้อน
สุดยอด สุดยอดไปเลยนะคะทั้งหนังสือพิมพ์แล้วก็ออนไลน์
ที่สำคัญค่ะไทยรัฐทีวีของเราน้องใหม่ของเราก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะคะพวกเราจะครอบงำเอ้ยพวกเราจะครองใจทุกคนนะคะ

จากผลโหวตร้อยละ สิบห้าจุดสาม นั่นเอง
ตามมาด้วยรางวัลนางเอกแห่งปีค่ะ
คว้าไปอีกหนึ่งโพลนะคะสำหรับนางเอกสุดฮอตเบลล่ารานีค่ะ
ครองแชมป์ติดกันไปเลยสองปีซ้อนนะคะ
ซึ่งปีนี้ค่ะได้ผลคะแนนไปร้อยละ สิบแปดจุดสอง คะแนนนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
เธอเนี่ยครบเครื่องจริงนะ

นี่ละครเนี่ยส่งให้เธอปังมากและที่สำคัญเนี่ยเดินสายตะเวนรำไปทั่วราชอาณาจักรแล้วนะ
คือเท่าที่ทราบนะคะปีหน้าปีหน้าเนี่ย

ไม่ปังแต่งานเนี่ยปังมากจริง
นะคะตอนนี้ก็สดสวยไปอะเนาะ ใช่จ้ะ
ต่อกันดีกว่าค่ะมาดูนักร้องชายหญิงกันบ้าง
ปีนี้ครองใจพี่น้องชาวอีสานคุณผู้ชมค่ะ

ว่าอันดับหนึ่งคู่กับพี่ตายอรไทยค่ะ
ตัวพี่ตายเนี่ยครองแชมป์มาจนถึงปีนี้ต้องบอกว่าสี่ปีซ้อนแล้ว

มันหมายถึงอะไรคุณภาพแล้วก็การปฏิบัติตัวแฟนรักตลอดเลยค่ะ
มาต่อกันที่เพลงอันดับดังแห่งปีบ้างนะคะ
ของพี่สิงโต ดีดงเต้นมาต้องเออเนี่ยเรายังร้องได้เลย นะคะคุณพลอย
โดดีโดงนี่แหละปรากฏการณ์เต้นกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย
แค่สองเดือนเท่านั้นนะทำยอดวิวตอนนี้จะสู่หกสิบแปดล้านวิวแล้วนะ
แล้วใกล้แล้วช่วยกันหน่อยช่วยกันเข้าไปปั่นเข้าไปดูเยอะหน่อยนะคะ
ปิดท้ายกันที่วงดนตรีคณะหมอลำแล้วก็คณะลิเกแห่งปี
ปีนี้จ้ะยืนหนึ่งในใจพี่น้องชาวที่ราบสูงกันไปเลย
ตกเป็นของระเบียบวาธศิลป์ค่ะ
จริงนะ มาแล้วบอกมัน มาก ใช่ไหม จริงนะคะ ไปไหนมาไหน ถูก ต้อง นะคะ แล้วเวทีเขาจัดยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
แม้ว่าตอนนี้นะคะโควิดจะมาอีกแล้วเขาก็เลยเตรียมมาตรการเข้มงวดนะคะ
แต่ว่าก็ยังเป็นเขาเรียกอะไรศิลปะพื้นบ้านนะคะ
ครองใจประชาชนโดยเฉพาะชาวอีสานโพนั่นเอง
โจ๊ะไม่ไหวใช่ไหมพี่แจ๊ค จริงนะคะ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดจริง ๆ นะคะ นี่ ค่ะ